เรื่องราวของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีการเปิดการแข่งขัน

แต่ล่าสุดนะครับจากการแนะนำของกรกฐ.

ให้เลื่อนการเปิดลีกไปวันที่
สี่ กุมภาพันธ์แต่สมาคมฟุตบอลนั้นส่งหนังสือนะครับ

ก่อนครับ ก็เป็นปัญหานะครับ
ก่อนการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้

ส่งหนังสือถึงประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน

เพื่อขอให้เลื่อนการเปิดฤดูกาล
ดิชั่นสองในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ออกไป

ระงับการช่วยเหลือและการสนับสนุน
ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมกีฬาอาชีพ

เนื่องจากลีกดิวิชั่นสองมีข้อบังคับ

เข้าร่วมการแข่งขันและการพิจารณา

แสดงจุดยืนให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทย

โดนตัดสิทธิ์จากการแข่งขันในระดูการนี้
ก่อนที่จะเปิดซีซั่นวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
แล้วก็อาจจะไม่ลงแข่งขันในวันที่เจ็ด
โดยจะไปแข่งในเกมกลางสัปดาห์แทนครับ
ปิดท้ายที่สารปกครองจังหวัดขอนแก่น
ไม่รับคำฟ้องของพลเอกจิรษักบุตรเนียน

ยื่นฟ้องการกีฬาแห่งประเทศไทย

หลังจากไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนสามสิบเสียง
การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
และสภากรรมการวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้

ไม่ได้แสดงให้สารเห็นว่าได้รับความเดือดร้อน

และจำหน่ายคดีออกจากการไต่สวน

จึงไม่มีสิทธิ์ในการฟ้องร้องครั้งนี้ครับ